ผู้ชายนะฮะน้องผู้ชายอายุสิบสี่หนีออกจากบ้าน
บอกผมไปเองเลยขอไปอยู่พักพิงที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
คือโดนพ่อทำร้ายครับเขาเปิดใจกับพ่อ
ผมเป็นเพศทางเลือกครับพ่อโดนทำร้ายฮะ
น้องเออายุสิบสี่ร้องไห้แล้วเล่าเรื่องชีวิตของตัวเอง
บอกโดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจอยากให้พ่อบังเกิดเกล้า
รับเขาให้ได้ เขาเลือกแล้วที่จะเป็นเพศทางเลือก
แต่พ่อโกรธจัดครับรับไม่ได้ลงโทษ มีรอยแดงฟกช้ำ
เป็นแผลยาวทั้งตัวเลยบางจุดห้อเลือดครับ
บางจุดเป็นแผลแตกเลือดแดงแห้งเกลอะนี่ฮะ
คุณผู้ชมดูดูสิครับ นี่คือรอยบนร่างกายของเขา
ผู้เสียหายเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับแล้วบอกว่าช่วยเหลือผมหน่อย
น้องเล่าบอกว่าพ่อแม่แยกทางกันครับแล้วเขาต้องอยู่กับพ่อ
พี่ชายและน้องชายเป็นผู้ชายทั้งหมด
เนื่องจากพ่อทำงานการเมืองที่รัฐสภานะฮะ
เป็นผู้มีหน้ามีตาในสังคมรับไม่ได้นะครับที่ผมเนี่ย
เป็นเพศทางเลือกยอมรับว่าที่ผ่านมาพ่อฝึกฝนให้ผมเป็นผู้ชายเต็มตัว
เล่นก็เล่นแบบผู้ชายทำกิจกรรมก็ทำแบบทหาร
เพื่อเป็นการสั่งเพื่อเป็นการสอนครับ หลังจากทนการโดนทำร้ายไม่ไหวฮะ
ก็ขอความช่วยเหลือมายังทีมงานของกันจอมพลัง คือน้องตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร
ไปขอพักที่บ้านพักเด็กและครอบครัวเพชรชบุรี ล่าสุดกันจอมพลังไปเยี่ยมดูอาการน้องครับ
เนื่องจากไปเข้าพักที่บ้านเด็กและครอบครัวที่ผมนำเรียนนะนะยังต้องรักษาอาการทั้งทางร่างกายและก็เยียวยาจิตใจครับ
ก็อยากให้คุณพ่อรับฟังน้องนะครับเหมือนที่รับฟังเสียงของประชาชนอุ้ย
นะฮะเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัวสามารถร่วมกันหาทางออกได้ครับ
ผมเชื่อว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่กระทบทางจิตใจนะครับพอน้องพูดกับผมว่าสิ่งที่น้องโดนเนี่ย
สำหรับผู้ชายอาจจะเป็นเรื่องปกติ ไม่เจ็บมากถูก
ลวนลามในส่วนต่างแต่น้องร่างกายอาจจะเป็นผู้ชายแต่ใจน้องเป็นผู้หญิงนะครับ
น้องก็เลยรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจน้องมาก
ครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือที่มันเกิดเรื่องเนี่ยก็คือเขาเห็นน้องแต่งกายเป็นผู้หญิงนะฮะ
แล้วก็ ในส่วนของน้องเนี่ยพยายามที่จะปรับเข้าไปพูดคุย
ว่าแบบอยากให้เข้าใจแล้วฟังเขาสักนิดนึงสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
แต่น้องยังไม่ทันได้อ้าปากก็โดนนะครับ อืม
นี่อย่างไรก็ตามนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี
อยู่ระหว่างเยียวยาจิตใจน้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะประสานไปยังครอบครัวซิ
นัดซิคุยได้ไหมแก้ปัญหาร่วมกัน
โดยเฉพาะพ่อของผู้เสียหายนะครับ ที่ต้องมาร่วมหาทางออกในกรณีนี้ด้วยครับ ค่ะ อืม
คือก็ต้องบอกว่าตอนนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะแล้วก็เรื่องของเพศทางเลือก
ความหลากหลายทางเพศก็ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นมองในแง่ของความเป็นมนุษย์กันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ครับ